สำหรับกรณีการเสียชีวิตของเด็กชายซูลุยผิว
หรือว่าน้องต้าแงเด็กชายชาวพม่าอายุสองขวบ
ที่หายไปแล้วก็ออกตามหากันในไร่อ้อยที่สุพรรณบุรี
วันสุดท้ายไปเจอเป็นศพเสียชีวิตอยู่นะคะ
กลางร่องน้ำในไร่อ้อยนี่แหละค่ะ
ทางครอบครัวของน้องต้าแงยังติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต

เรื่องแรกก็คือจุดที่พบศพน้องต้าแง
ระยะทางยังไม่สรุปเลยว่าระยะทางเนี่ยมันลึกขนาดไหน
กิโลกิโลครึ่งหรือสองกิโลครึ่ง ครับ
ก็คือสภาพศพของน้องต้าแง
เหมือนกับมีลักษณะของขาที่หลุดออกมาด้วย
ตรงนี้ทางครอบครัวตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่า
ทีนี้มีการชนะสูตรไปแล้วสองรอบนะคะ
ผลการชนสูตรก็บอกว่าไม่พบร่องรอยบาดแผลของการถูกทำร้าย
ลักษณะของศพก็เป็นการเน่าเปื่อยตามการเวลา
เพราะว่ากว่าจะไปพบศพเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อยห้าถึงเจ็ดวัน
วันนี้ผลการชนะสูตรรอบสามออกมาแล้วนะคะ
ซึ่งเป็นไปตามที่ครอบครัวของน้องต้าแงร้องขอว่าให้มีการชนะสูตรอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็วันนี้ทางครอบครัวของน้องต้าแงรวมถึงเจ้าหน้าที่ของสถานทูตพม่า

ครอบครัวของเด็กชายซูลุยผิวหรือน้องต้าแง
พร้อมด้วยนายรณรงค์แก้วเพชรทนายความ
ซึ่งได้รับมอบหมายจากสถานเอกอัครราชทูตประเทศเมียนมาร์

ก็ได้เข้ายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
พลตำรวจรีจิรพบภูริเดชผู้บังคับการกองปราบราม
เพื่อขอให้ตำรวจจัดชุดคณะสืบสวน
เพื่อคลี่คลายปมสงสัยกรณีการเสียชีวิต
ของเด็กชายซูลุยผิวหรือน้องต้าแงนะคะ

ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานไหนที่ชัดเจนพอ
ที่จะสงสัยได้ว่าเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่า
แต่ว่าจากสภาพร่างกายของน้องต้าแง

รวมถึงระยะทางจุดที่ไปพบศพ
ห่างออกไปหลายกิโลเนี่ยค่ะ

เป็นไปได้ไหมที่เด็กอาจจะถูกล่อลวง
ถูกอุ้มพาไปจนไปถึงจุดที่พบศพอะค่ะ
อกจากนี้ตั้งข้อสังเกตจากร่องรอยการเผาสถานที่เกิดเหตุสามจุด

ทั้งที่ยังไม่ได้มีการสรุปเรื่องของคดีเลย
เรื่องนี้ค่ะได้มีการประสานไปที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
กรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม
ส่งทีมเก็บพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เข้าไปค้นหาความผิดปกติเป็นการเร่งด่วนแล้วนะคะ

ตำรวจในพื้นที่เองก็ทำงานอย่างหนัก

แต่ว่าอยากจะให้ทางกองปราบ
จัดส่งทีมเข้าไปร่วมตรวจสอบเป็นลักษณะของการตรวจสอบคู่ขนานกันไป
เผื่อมีมุมมองทางคดีที่แตกต่างกัน เราอยากให้ทางกองปราบจัดชุดเข้าไปช่วยคลี่คลายให้ครับ ไม่อยากให้รอถึงตอนนั้น อันนี้เราก็สงสัยเหมือนกันเมื่อวานมันมีไฟไปจุดตรงจุดที่พบศพเด็ก แล้วก็ไหม้เป็นกองกองไว้ไว้สามกอง
เข้าใจว่าใครไปทำแบบนั้น ไม่รู้ว่าเป็นพิธีทางไสยศาสตร์หรือว่าใครไปทำลายหลักฐานหรือเปล่า ก็ได้ร้องขอไปให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ช่วยช่วยลงไปเก็บหลักฐานเพิ่มอยู่ครับ

ไม่ได้ว่าทำงานไม่หนักเขาก็เต็มที่นะครับเรื่องนี้
คืออยากให้กองปราบช่วยเข้าไปคลี่คลายคดีเพิ่มด้วยครับ
เผื่อกองปราบจะมีบางมุมมองที่มันอาจจะแตกต่างกัน
แล้วอาจจะช่วยกันหาความสำเร็จของเรื่องนี้ได้
ด้านนายอองมินเจ้าหน้าที่ทูตแรงงานสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทย
ก็เดินทางไปพร้อมกับครอบครัวของน้องต้าแงนนะคะ
ไปพบกับตำรวจกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบราม
ก็ประสานกับตำรวจกองบังคับการปราบรามให้มาช่วยดูแลคดี
ตามที่ครอบครัวไปร้องเรียนเอาไว้ที่สถานทูต
คือทางสถานทูตบอกว่าจริงแล้วสถานทูตเองเนี่ยไม่ได้ติดใจสงสัยประเด็นการเสียชีวิตของน้องต้าแง
แต่ว่าสถานทูตต้องทำตามขั้นตอนเพราะว่าครอบครัวไปร้องขอความช่วยเหลือ
ส่วนประเด็นเรื่องความมั่นใจการทำงานของตำรวจในพื้นที่และการทำงานของตำรวจกองปราบ
สถานทูตบอกว่าไม่สามารถแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ได้นะคะ

ไปถูกต้องเลยแต่ว่าจะมีการอุ้มเด็กขึ้นรถจักรยานไปทำอะไรหรือเปล่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนอย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละว่าในฝนเป็น
ที่สติไม่ดีถึงแม้จะอายุสามสิบแต่สมองเนี่ยเท่ากับเด็กสามสี่ขวบก็เลยพูดจาวกไปวนมาค่ะ
ตำรวจบอกว่าต้องใช้เวลาต้องเก็บหลักฐานต้องสอบพยานแวดล้อมก่อนนะคะ
สันนิษฐานตำรวจบอกว่าก็เป็นไปได้ที่ในฝนอาจจะมาชวนน้องไปเดินเล่น
แต่พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุน้องอาจจะร้องไห้ในฝนผลักน้องล้มลง
ตกลงไปในร่องน้ำจุดที่พบศพตัวเองก็ไม่กล้าลงไปช่วย
ทิ้งไว้จนน้องเสียชีวิตอันนี้ก็เป็นไปได้พฤติการลักษณะแบบนี้
แต่ต้องรอรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อนค่ะ
เพราะว่าในฝนอาจจะไม่ใช่คนที่ทำแค่ขี่จักรยานผ่านไป
แล้วก็ไปเห็นศพเด็กถึงมาแจ้งข้อมูลนะคะ
ก็ยังไม่รู้ว่าในฝนเนี่ยเกี่ยวข้องขนาดไหน
แต่แม่ของในฝนอายุหกสิบสามแล้วยืนยันว่าลูกชายไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรด้วยแน่นอน
เพราะลูกชายเป็นคนชอบเข้าวัดเที่ยวตลาดนัดรักเด็ก
เสียใจที่ลูกชายถูกกล่าวหา
วันเกิดเหตุวันที่น้องต้าแงหายไปเนี่ยตั้งแต่วันแรกเลย
ลูกชายก็ปั่นจักรยานไปอยู่ที่วัดนันทวันตำบลสะพังลาน

แล้วก็ไม่ได้เข้าไปช่วยตามหาเด็กด้วยเพราะว่าไม่รู้เรื่อง
ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำสองรอบแล้ว
เมื่อวานนี้ก็รับตัวลูกจากวัดนันทวันพาไปโรงพยาบาลที่กรุงเทพ

ที่ผ่านมาถ้าได้เงินจากการรับจ้างนวด
พอเจอเด็กก็ซื้อขนมแจกเด็กจนหมดเลยรักเด็ก
ตอนนี้ก็เลยอยากจะให้คดีจบเร็วเพราะว่าแม่บอก
มั่นใจว่าลูกชายของตัวเองในฝนเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำแน่นอน
เขาตายเนี่ยไม่รู้ไอ้คนมันก็ไม่รู้ว่า ไอ้เขาตายมันก็เขาพูดกันมันก็พูดเรื่อยๆเหมือนคนไม่รู้ และในช่วงระยะเวลาวันนั้นน่ะ เราจำได้ไหมครับว่าลูกเรา
อยู่ตรงไหน มันก็ทีบรถไปวัดไง อ่า วัดนันทวันเนี่ย ฝนไม่อยู่ก็รู้สึกว้าวว้าวเวอะไรก็ไม่รู้ รถไปวัด วัด วัด วัดนันทวัน อืมปกติเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาเขาเขาช่วยงานบ้านช่วยทำอะไรบ้างไหมฮะ

ซักผ้าก็ซักอย่างไม่เป็นก็บอกว่ามันไม่เป็นความจริงเลย ว่าก็ก้าวห้ามานะ ครับ ครับ มันเองก็ไม่รู้ว่ารู้
พม่าเป็นแบบไหนนวดให้เข้าอะ

ให้ตังค์มาต้องร้อยสามร้อยมันก็แจกเด็กไป อ๋อก็คือเหมือนก็ปกติ
ก็คือให้ตังค์ให้อะไร ไม่เคยทำ ส่วนอีกหนึ่งคนที่
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก่อนหน้านี้ก็คือคนขับรถไถ ครับ
นายสมานวงกัณหาค่ะ ทนาย

ให้กลับคืนมาเพราะว่าเห็นใจเชื่อมั่นว่านายสมานไม่ได้เป็นคนฆ่าเด็ก
เนี่ยค่ะนายสมานก็เลยออกมาขอบคุณทนายอนัญชัยที่เข้ามาช่วย
รวมถึงถ้าผลชนสูตรออกมาชี้ชัดว่าตัวเขามีส่วนเกี่ยวข้อง

ทีนี้นายสมานก็ยืนยันว่าพร้อมให้ตรวจสอบได้ตลอดเวลา

ส่วนรถไถตอนนี้ก็ยังจอดทิ้งไว้นะคะ
บอกว่ายอมเสียรายได้นะวันละสี่ห้าพันเนี่ยยอม
ไม่อยากจะให้คนมาพาดพิงมาหาว่าเขาเป็นคนทำ
แล้วก็เอารถไปใช้แบบปิดบังหลักฐานอะไรแบบนี้
เนี่ยค่ะเขาจอดไว้เลยทิ้งเอาไว้แบบนี้
ไม่อยากทำลายหลักฐานยืนยันว่าจะยังอยู่ตรงนี้

ยังมีคนดีๆที่คิดช่วยเหลือ

อย่างน้อยก็ต้องขอขอบพระคุณท่านก่อนนะครับ ทนายอนันตชัยนะครับ

พูดง่ายว่าอาจจะให้ท่านมาช่วยในเมื่อในตอนเอ่อตอนนั้นเรียกอะไร คือตอนที่ ถูกพัดพิงยังไม่เลิกลาแล้วกันเนาะ
จริงผมก็ไม่อยากจะมีเรื่องมีราวหรอก
แต่ถ้าเกิดเรายังถูกพาดพิงไม่เลิกก็อันนั้นอาจจะรบกวนท่าน

ช่วงนี้เนาะจริงๆคำว่าฟ้องร้องเนี่ยผมตั้งเป็นตุ๊กตาไว้เฉย
แต่ก็ต้องดูท่าทีของเขาก่อนว่าเขาจะหยุดหรือไม่
ก็คือผมเนี่ยรอรอผลชนสูตร รอบสุดท้ายแหละที่ว่า
สามารถที่คุณหมอเคยออกสื่อบอกว่าสามารถตอบได้ทุกคำถาม
ถ้าเกิดตอบแล้ว เขาก็ยังยืนยันเนาะ
ถ้าเกิดตอบแล้วคือประเด็นบอกว่า ตัวถ่ายถูกต้องไม่ผิดอะไรเงี้ย
เขาก็ยังยืนยันว่ารถไถผิดเงี้ยอันนั้นอาจจะต้องดำเนินคดีเนาะ

ผมยินดีทุกอย่างเนาะเพราะต้องการเรียกความอะไรพิสูจน์

รถไถผมก็จอดอยู่นี่แหละนะอย่างนี้ก็ยังเห็นอยู่
ไม่ได้ล้างเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ไม่ไปไหน

ก็จะมองด้วยสายตาของคนที่ว่า

ยอมเสียรายได้บ้าง อืม ก็ วันหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยนะที่เขาบอกรายได้ค่าถ่ายรถไถนี่ก็สี่ห้าพันอยู่นะครับ